คุณผู้ชมคะพาขยับลงไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ อืม
มีมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ดักยิงคู่อริ
จนกระทั่งเขาตายคาพวงมาลัยที่รถกระบะของตัวเอง
รถคันนี้เป็นรถของผู้ตายนะคะ อืม
ผู้ตายเนี่ยนั่งตายอย่างสลดคาพวงมาลัยรถเลย
เป็นภาพบรรยากาศที่เจ้าที่ตำรวจแล้วก็พอถอรุดไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ใกล้เคียงก็มีชาวบ้านแล้วก็พลเมืองดีออกมาดูเยอะมาก
เป็นเหตุยิงสนั่นในพื้นที่เมืองเพชรบุรีนะคะ
โดยมือยิงเนี่ยมาซุ่มดักรอก่อนที่จะก่อเหตุ
เอาจนตายเลยค่ะตายคาพวงมาลัยแบบนี้แล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
ตำรวจแล้วก็พอถอรุดไปตรวจสอบทันทีจุดเกิดเหตุ
อยู่ที่บริเวณถนนข้ามทางรถไฟในเทศบาลเมืองเพชรเลยค่ะ
รถสภาพรถก็คือเป็นกระบะจอดเสียหลักอยู่ในพงหญ้าแบบนี้
เป็นกระบะสีขาวนะคะ ที่หน้ารถเนี่ยค่ะฝั่งคนขับ
ก็พบศพผู้ตายคือนายสุริโยหรือว่าต้นวัยสี่สิบสี่ปี
สภาพเขาคือไม่สวมเสื้อสวมกางเกงยินตัวเดียวค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะใต้รักแร้รวมทั้งหมดหกแผล
ตายอย่างสลดแบบนี้ ทีนี้ใกล้กันค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมีรถจักรยานยนต์ พี ซี
จอดอยู่ซึ่งเป็นรถของคนร้ายมือยิงจอดทิ้งไว้
ก่อนจะหลบหนีไปคันนี้ค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุ
ขณะเดียวกันใกล้มอเตอร์ไซค์ห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ปรากฏว่าตำรวจแล้วก็พอถอตรวจสอบดูมีปลอกกระสุนตกเกลื่อนพื้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นปลอกกระสุนเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมมตกอยู่
ตำรวจก็มีการทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะ ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายที่นั่งรถมาด้วยกัน
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาและก็คนตายนี่คนนี้เพื่อนคนตายนะคะ
นั่งรถกระบะมาด้วยกันกับคนตายเขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ย
นั่งรถออกมาจากร้านอาหารบริเวณกลางเมืองเพชรบุรีนั่นแหละค่ะหลังจากไปดื่มกินสังสรรค์ hang out กันกับเพื่อนหกคน
หกคนนะคะทีนี้ขากลับก็มีการแยกย้ายกันก็เลยเหมือนกับแบ่งกันขึ้นรถคันละสามคน
ขับรถยนต์กลับสองคันนะคะคุณผู้ชมตัวเขาเองกับคนตายเนี่ยนั่งรถมาด้วยกัน
ทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าเขาสังเกตดูมันมีผู้ชายสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ มาดักอยู่ก่อนจะมีการชักอาวุธปืนออกมายิงถล่มรถกระบะ
จนกระทั่งคนขับก็คือนายสุริโยเนี่ยค่ะตายคาที่แบบนี้
แล้วคนร้ายทิ้งมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปกับความมืดเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นตัวไหม โอ้พี่เห็นแต่มันมืดอะมันอยู่ตรงนั้นอะ
เห็นตอนยิงเลยเห็นว่ายิงใส่เห็นเลย โป๊ะโป๊ะมามันยิงมาแล้วผมก็หลบในรถแหละ
เพื่อนผมอะคนขับเลยที่แรกเลยแต่เพื่อนผมอะ
ใช่ แต่เพื่อนผมคนตายมันตอนแรกมันอยู่ข้างนอก
นี่ค่ะถือว่าเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญพยานปากเอกที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ดวงตาเขาที่จับภาพเหตุการณ์นั้นคือวงจรปิดชั้นดีเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดมีรายงานมาว่า
ไม่พ้นเงื้อมือตำรวจไทยค่ะตำรวจชุดสืบสวนมูดีได้มีการระดมหากำลัง
จนกระทั่งสามารถจับกุมตัวมือยิงเอาไว้ได้ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็สอดคล้องกับมีข้อมูลจากตัวพยานแวดล้อมที่สำคัญบอกว่ามือยิงเนี่ยเป็นคู่อริ
ที่มีปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งกับคนตายมาก่อนหน้านี้ด้วยก็เลยมีการรวบตัวเอาไว้ได้
นี่คืออาวุธปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็นำตัวมาสอบสวนกันต่อนะคะ
พร้อมกับดำเนินคดีต่อไปน่าจะโดนข้อหาหนักพอสมควรด้วย
อันนี้คือตำรวจเมืองเพชรบุรีนะคะ